นี้เนี่ยทำงานกันน้อยเหลือเกินบางคนแทบไม่ได้ทำเลยเพราะว่ามีลาไปด้วยแล้วก็มีหยุดสงกรานต์ด้วยแต่อาจจะได้หยุดเพิ่มอีกนะเพราะว่าครม.เขาเคาะวันหยุดเพิ่มอีกหนึ่งวันเป็นวันไหนติดตามกันแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งต้องเตือนกันคุณผู้ชมฮะลองเช็คกันหน่อยคุณหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปหรือเปล่าคือมีเจ้าหนึ่งอย.เขาไปตรวจเจอสารจุลินทรีย์ที่มันเกินมาตรฐานไปหน่อยติดตามในเช้านี้ต้อง

โดยทางบริษัทผู้ผลิตครับก็โพสต์ชี้แจงว่าทางอย.ได้อายัดล็อตการผลิตเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไว้ไม่ได้มีการนำออกจำหน่ายครับ
และทางบริษัทมีเอกสารยืนยันทุกอย่างครับ เดี๋ยววันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็ทางบริษัทเขาจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยครับ
และใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ สถานประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปิดทำการให้ลูกจ้างให้พนักงานได้กลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวกันได้หยุดพักผ่อนกัน ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับได้ออกประกาศขอความร่วมมือสถานประกอบการให้ลูกจ้างเนี่ยได้หยุดงานในช่วงเทศกาล

วันพฤหัสบดีวันศุกร์ที่สิบสี่เมษายนและวันเสาร์ที่สิบห้าเมษายน เมื่อวันหยุดเทศกาลสงกรานต์เนี่ยตรงกับวันเสาร์ก็ทำให้ครม.ครับประกาศเพิ่มวันหยุดชดเชยสงกรานต์อีกหนึ่งวันก็คือวันจันทร์นั่นเองวันจันทร์ที่สิบเจ็ดเมษายนใครได้กลับภูมิลำเนาก็จะได้หยุดยาวถึงห้าวันเลยนะครับ